ลงใต้ไปเลยดีกว่าคุณผู้ชมไหนก็มาเส้นทางนี้แล้วนะครับ
คือความหวังที่เราอยากจะเห็นแบบโอ้โห
ทิวทัศน์ที่มันไม่เห็นสายไฟมันคงจะยากเหลือเกิน

สุดท้ายมันก็เกิดเหตุเป็นไฟไหม้ขึ้นมา
ผมพาไปดูที่ใต้ในสองจังหวัดแล้วคุณผู้ชมดูสภาพแบบนี้สิ
นี่มันคือสายไฟสายสื่อสารที่มันเกิดเพลิงไหม้ขึ้นมาเนี่ย
เราก็หวังว่าจะเออเมืองไทยเมื่อไหร่สายไฟจะลงดินสักทีนะ
ก็ยากเหลือเกินสุดท้ายก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา
อันนี้คือเป็นเหตุการณ์ที่ไฟมันลุกไหม้สายไฟบนเสาไฟฟ้าครับ
ที่บริเวณริมถนนสายถนนเจริญประดิษฐ
หรือว่าที่เขาเรียกกันว่าถนนสายมอนะ
อยู่ปัตตานีตำบลสบามรังนะครับซึ่งเพลิงลุกไหม้หนักมากเลย
พร้อมกับมีเสียงประทุปุ๊บปุ๊บช็อตปุ๊บปั๊บตลอดเวลา
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยคือเป็นถนนสายทางเศรษฐกิจของเมืองปัตตานีด้วยเป็นเส้นหลักเลย
แล้วก็เป็นถนนเส้นทางที่ไปมหาวิทยาลัยสงขรานครินวิทยาเขตปัตตานีหรือว่าเรียกว่ามอ.
นำร้านค้าเต็มสองข้างทางคนขับรถเยอะแยะไปหมดเลยคนสัญจรไปมาคึกคักทีเดียว
ระหว่างที่เกิดเหตุขึ้นมาเนี่ยโอ้โหชาวบ้านประชาชนนักศึกษาก็แตกตื่นครับ
กลหนวุ่นวายไปหมดกลัวมันจะลามเข้าบ้านคนเนี่ยมันอยู่ติดกัน
ตามป้ายน่าจะเป็นร้านโทรศัพท์กับบ้านของประชาชนร้านค้าซึ่งอยู่ตรงนั้นด้วย
แล้วไฟมันก็ลามเร็วมากเลยเกรงว่าจะโหมหนัก
สุดท้ายเจ้าหน้าที่ของการไฟฟ้าต้องตัดกระแสไฟ
แล้วก็ให้พนักงานดับเพลิงปีนขึ้นไปฉีดน้ำอยู่สิบนาทีก็ควบคุมเพลิงได้
จากการตรวจสอบพบสายไฟกับสายสื่อสารต่างมันพาดอยู่เสียหาย
แล้วดูสภาพคือมันแยกแยะไม่ออกมันคือสายอะไรมันขยุ่มเต็มไปหมดเลย
ไปกระจุกอยู่ตรงเสาอันนี้ครับคุณผู้ชมนะฮะ
ทีนี้คนที่เห็นเหตุการณ์ชื่อว่านางสาวอาริยาบายูโซะนะฮะเขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
มันมีเสียงเหมือนไฟช็อตปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วมันมีกลิ่นเหม็นไหม้ออกมา
จากนั้นไฟมันลุกพึบแล้วก็ลุกลามเลย
สาเหตุก็คาดว่าเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร
ส่วนการไฟฟ้าปัตตานีก็จะซ่อมแซม
ให้ประชาชนกลับมาใช้ไฟได้ตามปกตินะครับ
ยังอยู่ที่สายสื่อสารครับแต่ว่าเป็นที่สุราชธานี
เจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัยนครสุราธานีครับ
ไปพร้อมกับรถดับเพลิง
ดับไฟที่ลุกไหม้สายส่งสัญญาณที่เสาไฟฟ้า
บริเวณหน้าทางเข้าหมู่บ้านธนาริเวอร์ไซต์ครับ
ตะบนบางกุ้งอำเภอเมืองสุราชธานี
ไฟไหม้สองจุดทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ
จุดแรกเนี่ยหน้าบ้านเลขที่ ห้าสิบเจ็ดทับหนึ่งเก้า หมู่ห้า
สายสัญญาณสื่อสารเนี่ยมันลงมาต่ำมาใกล้กับซุ้มไม้ไผ่แล้ว
เจ้าหน้าที่เร่งใช้น้ำฉีดนะครับ
ส่วนจุดที่สองเป็นเสาสูงหน้าทางเข้าหมู่บ้านนะครับ
ไฟกำลังไหม้เลยแล้วลุกลามไปถึงสายไฟฟ้าแล้ว
เจ้าหน้าที่ใช้น้ำฉีดสกัดอย่างเร่งด่วนนะครับ
ใช้เวลาประมาณห้านาทีจึงระงับเหตุได้
จากการสอบสอบถามนางสาวอมรรัฐชัยวงศ
เขาเป็นแม่ค้าขายลูกชิ้นปิ้งอยู่แถวนั้นครับ
ตรงจุดเกิดเหตุเลยบอกว่าก่อนเกิดเหตุนะ
ได้ยินเสียงมันระเบิดที่เสาไฟฟ้าหน้าหมู่บ้าน สองสาม ครั้ง
แล้วก็เกิดไฟลุกไหม้ที่เสาแรก
แล้วคราวนี้เนี่ยช็อตมาที่เสาที่เธอยืนขายลูกชิ้นอยู่
ไฟมันลุกขึ้นมาอีกอยู่ไม่ได้เลยล่ะครับ

แล้วก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยดับไฟ
เพราะว่ากลัวว่าจะลุกลามไปยังจุดอื่น
ส่วนสาเหตุเนี่ยยังระบุไม่ได้แน่ชัดนะครับ
เดี๋ยวต้องรอให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
เข้ามาตรวจสอบเพื่อหาทางป้องกันและแก้ไขต่อไปนะครับ